เฟิร์มมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนุ่มน้อยคนนึงหล่อมากๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยหัน
หนุ่มคนนึงเขาบอกว่าหนุ่มณเดชนคุกิมิยะนี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจ
คือณเดชน์มีหนุ่มในสต๊อกเขาใช่คือณเดชน์เนี่ยเขาเดินทางมาบอกพี่เอเลยว่า
อยากให้พี่เอเนี่ยรักษาสุขภาพอยู่ดูแลตัวเองแล้วก็ตัวเขาไปนานด้วยนะคะ
งานนี้พี่เอก็เลยขอฟิตสุดตัวจัดมาทั้งงานเต้นงานโยคะงานโหนห่วง
ปีนผ้าสู้ตายเพราะกำลังใจดีแบบสุดเลยล่ะจ้า
โอ้โหนี่ก็โพสต์ตามสไตล์พี่เอนะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
คือจริงๆพวกน้องณเดชน์เนี่ยครับเป็นเป็นแรงบันดาลใจเลยครับ
น้องณเดชน์บอกว่าพี่เอครับคือผมขอให้พี่เอแบบว่าเหมือนอยากอยู่กับผมนานๆเนี่ยเดี๋ยว
คือเหมือนกับว่าถ้าร่างกายดีสุขภาพดีแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับไม่ป่วยไม่ไข้อย่างนี้ครับ

ตอนแรกเขาชวนไปออกที่เดียวกับเขาแล้วก็พี่เอดูมันแมนมากเลยที่น้องณเดชน์ไปออกไอเดียครับ
พี่เอก็บอกว่าแถวบ้านพี่เอเขามีเต้นพอดีค่ะ

ก็คือก่อนไปทำงานตั้งแต่ตอนแปดโมงก็เริ่มคลาสโยคะ
แล้วก็ถึงเก้าโมงก็เป็นเต้นแบบฟุตบอลแล้วก็ปีนห่วง
แล้วก็จนถึงเที่ยงแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เริ่มออกไปทำงาน
แล้วก็ถ้ามีเวลาตอนสามทุ่มก็จะจะจะเข้าไปอีก
ตอนนี้น้องณเดชน์ให้รางวัลเป็นเครื่องปั่นผลไม้ครับ
ดีใจด้วยนะคะพี่เอค่ะไม่ค่อยชั่งน้ำหนักนะแต่เสื้อจากแอลนี่เป็นเอ็มแล้วนะ
ก็ต้องลดเยอะนะเพราะเปลี่ยนไซส์เลยนะคะดิฉันก็เพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่บนศีรษะของพี่เอไป
งานนี้นะคะด้านงานผู้จัดละครของพี่เอสุภาชัยเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังคงมีการดำเนินงานต่อเนื่อง
เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยขอพิจารณาเรื่องบทประพันธ์ต่างก่อนว่าอยากจะทำแนวไหนที่มันโดนใจคนดูนะคะ

ส่วนจะมีสาวอ้ำพัชราภามานั่งแท่นเป็นนางเอกในครั้งนี้หรือไม่นั้นคงต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง
มีแต่ก็คือกำลังดูเรื่องเขียนบทเรื่องอะไรทุกอย่างอยู่ครับ
เดี๋ยวขอรอเวลาอีกแป๊บนึงอย่างเนี้ยครับ
ขอทำปีละเรื่องดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนกับอยากทำให้ออกมาแล้ว
เหมือนลิขิตริษยาประสบความสำเร็จไว้เยอะแล้วก็เราก็เลยกดดัน

พี่เอก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะคุณ
ฉันอยากโหนสลิงลงมาอ่านข่าวบ่ายนี้มากเลย

ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลย

หงฟิตหุ่นงานผู้จัดละครงานผู้จัดการดารา
พี่เอเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคุณ
ใช่แล้วคือไปที่ไหนก็แจกความสุข
ตลอดเลยชอบมาก อยากให้พี่เอ
ยังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป